รับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจปอทนะคะ
วันนี้ตำรวจนัดมาสี่คนแต่มาแค่สองเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนปันเมื่อวานนี้ค่ะที่บอกว่าเป็นคิวแรกเลย
ที่จะเข้ามาแต่ติดงานอยู่ที่ต่างประเทศ
ยังไม่ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจเลยนะว่าทำไมถึงยังไม่มา
แล้วอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วจะมาเมื่อไหร่ตอนนี้ตำรวจรออยู่นะคะ
ส่วนคนที่มาสองคนวันนี้นางสาวนัทหทัยแสงเพชร หรือฝ้ายแอมไฟ
คนนี้เป็นนักร้องนะและอีกหนึ่งคนนางสาวไซร่ามิเรอร์เน็ตไอดอล
เดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คณะพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหา
โฆษณาเครื่องสำอางเกินจริงตามพรบเครื่องสำอาง
หลังพนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วว่าเข้าข่ายกระทำความผิดกรณีรีวิวเครื่องสำอาง
ก็คือเซรั่มให้กับเมจิกสกิน
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าวันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาในสองรายด้วยกันนะคะ
อัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่มาวันนี้เป็นเน็ตไอดอลค่ะชื่อไซร่า
คนนี้นะคะ ถูกแจ้งข้อกล่าวหาความผิดมาตรา สี่สิบ พรบอาหาร
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
โดยพนักงานสอบสวนนำตัวนางสาวไซร่าเนี่ยส่งฟ้องศาลแขวงพระนครใต้
ในช่วงบ่ายสองคนในความผิดต่างกัน
อันนี้ก็จะผิดพรบเครื่องสำอาง
แต่ไซร่าเนี่ยไปรีวิวเกี่ยวกับอาหารเสริมซึ่งเราจะต้องกินเข้าไป
ก็เลยมีความผิดตามพรบอาหาร
เพราะถือเป็นเรื่องใหญ่กระทบกับตัวเองและประชาชนที่ใช้ผลิตภัณฑ์
อกจากนี้การรับงานหลังจากนี้ไปบอกว่าต้องมีสติมากขึ้น
ดาราคนอื่นเขารีวิวก็เลยไม่ได้ทบทวนไม่ได้ศึกษาก็เลยตัดสินใจ
รับรีวิวตามดาราคนอื่นเขาอยากจะขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่ง
ที่ทำให้คนอื่นได้รับผลกระทบขอบคุณที่ยังไม่ได้ขออภัยนะคะ
ขอบคุณที่ยังได้รับโอกาสไม่ถูกจำคุก เรื่องนี้เป็นบทเรียนราคาแพงฟังเสียงฝ้ายหน่อยค่ะ กังวลมากค่ะก็ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าแบบ เอ่อไม่ได้รู้สึกสบายใจที่เกิดกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะกับตัวเองแล้วก็กับทุกคนด้วยค่ะเพราะว่า
ว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะคะที่ ส่งผลกระทบต่อตัวเราแล้วก็ต่อคนอื่นๆนะคะแต่ว่าพอมาวันนี้ก็ ก็รู้สึกว่า อยากให้อยากให้จบค่ะเพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจมานานแล้วนะคะ
วันนี้ก็จบแบบจุกๆค่ะ แต่ก็ถือว่า เอ่อเป็นบทเรียนราคาแพงนะคะ
เพราะว่าคงไม่มีใครที่อยากจะมาเจอเรื่องราวแบบนี้ค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินคดีของฝั่งไฟล์คนเดียวเนี่ยนะคะ

พนักงานสอบสวนจะทำเรื่องไปยังสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
หรือว่าออยไปชำระเงิน
และให้เอาเอกสารที่จ่ายเงินค่าปรับ
กลับมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อทำเรื่องสั่งไม่ฟ้อง

ต้องให้พนักงานสอบสวนควบคุมตัวไปส่งฟ้อง
นั่นคือกรณีของไซร่านะคะและไต้ฝุ่นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ก็คือการนำตัวไปที่ศาลแขวงพระนครใต้

ก็คือนักร้องหนึ่งเน็ตไอดอลหนึ่ง

และจนถึงขณะนี้ยังมีนักแสดงอีกหนึ่งคน
ที่ติดต่อขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานสอบสวนไปก่อน
เพราะบอกว่าติดธุระอยู่ที่ต่างประเทศนี้นะคะ

พนักงานสอบสวนจะพิจารณาจากเหตุผลและระยะเวลาการขอเลื่อนเข้าพบ

จะให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง
และถ้าครั้งที่สองยังไม่มาต่อไปจะเป็นหมายจับค่ะ
พรุ่งนี้ยังเหลืออีกนะคะสำหรับคนที่ต้องเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ